กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมสุดแสบของชายชาวต่างชาติ
ที่จังหวัดกระบีค่ะดื่มเดินมาดื่มไปเดินไปดื่มไป
คุณผู้ชมปรากฏว่าจังหวะหนึ่งไปเอาขวดที่ตัวเองดื่ม
ก่อนหน้านั้นพยายามที่จะไปสตาร์ทรถเนี่ยเนี่ยวงกล้องวงจรปิด
สามารถที่จะจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะมาแล้วขึ้นไปรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ลักษณะคือเหมือนจะไปสตาร์ทรถของเขาแต่ไม่มีกุญแจทำอะไรไม่ได้
หลังจากนั้นขึ้นไป วิสองวิสามวิสิบวิอ่านแล้วก็ลงมาแบบนี้ค่ะ
พอลงมาเสร็จปุ๊บเห็นไหมโซซัสโซเซนะคะ แบบนี้เดินมาได้สักพักหนึ่งนะคะ
กระดกเข้าไปอีกสองอึกสามอึกสี่อึก

พอเสร็จแล้วสิ่งที่เขาทำคุณผู้ชมเดี๋ยวดูพร้อมกันนะเขาทำอะไรเนี่ยค่ะ
เห็นไหมคะเอาปลาเข้าไปแล้ว

อันนี้นี่กล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งจับภาพได้
เนี่ยยังไปต่อนะถามว่าหยุดไหมไม่หยุดนะพฤติกรรมสุดแสบนะ
ไปปีนบ้านเขาอะคุณดูสิ โอ้หลายอย่างเลยเนี่ย ปีนก็ไม่ได้บ้าน
แล้วก็ใช้เก้าอี้ไปทุบกระจกรถจนรถได้รับความเสียหาย
เจ้าของบ้านตื่นมาดู แต่ว่าชายชาวต่างชาติคนนี้หลบหนีไปได้แล้วนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมถามกันแหละค่ะว่า

ที่ไหนเมื่อกี้เราบอกไปแล้วคือที่จังหวัดกระบี
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีสองของคืนที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งภายในซอยเจ้าคุณสิบหก

โชคดีนะคะที่กระจกประตูหน้าบ้าน
จุดแรกที่ผู้ชายคนนี้ปลาขวดไม่ได้รับความเสียหาย
มีเพียงขวดเบียร์เท่านั้นที่แตก
เศษแก้วตกกระจายเกลื่อนหน้าบ้านเลยค่ะ

แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะไม่มีใครเป็นอะไร
และประตูบ้านก็ไม่ได้รับความเสียหาย
ทีนี้เราไปพูดคุยกับคุณจันทราตันสกุลอายุ ห้าสิบห้า ปี
เจ้าของบ้านที่ถูกชายชาวต่างชาติคนนี้คว่างขวดใส่กระจกบอกว่า
ขณะเกิดเหตุนอนอยู่ในบ้านซึ่งเปิดเป็นบริษัทค้าส่ง
จู่ได้ยินเสียงดังมาจากหน้าบ้าน
ตอนแรกคิดว่าเพื่อนบ้านเนี่ยทะเลาะกันหรือเปล่า
เพราะว่าภายในซอยมีเหตุทะเลาะกันบ่อยครั้ง
ก็ไม่ได้สนใจอะไรล่ะค่ะก็ไม่ได้เอกใจอะไรหรอกค่ะ
จนกระทั่งรุ่งเช้าลงมาดูพบว่ากระจกหน้าบ้านเนี่ย มันแตก
กระจกของบ้านเนี่ยไม่ได้แตกนะ
แต่เป็นเศษขวดเศษกระจกเนี่ยมันกระจัดกระจายเลยค่ะ
พอตรวจสอบกล้องวงจรปิด ไปพบชายชาวต่างชาติที่อยู่ในอาการมึนเมามาก่อเหตุนะคะ
ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือคุณจันทราบอกว่าที่ผ่านมาก็จะมีชาวต่างชาติบางคนมีพฤติกรรมลักษณะเนี้ย
กล้องวงจรปิดก็สามารถที่จะจับพฤติกรรมได้บางคนก็ก่อเหตุทะเลาวิวาทกัน
คนไทยมักจะตกเป็นจำเลยว่าทำร้ายชาวต่างชาติ
แต่จริงไม่ใช่หรอกต่างชาติบางคนก็พฤติกรรมไม่น่ารักไง

ขวดเบียร์ขวดเบียร์ มันเดินมาจากไหนอะ นั่นน่ะเดินจากปากซอยโรงแรมบุญรายามาแล้วเดินมาถึงปากตีช่องได้แล้วได้ยินหนังป้องว่ะ หลังจากเกิดเหตุเขาแจ้งความไหมยัง ใครไปแจ้งความให้มันรู้จะมั่งนี่
ทำไม่ดีกับฝรั่งมันเนี้ยแต่จริงๆแล้วฝรั่งนั่นแหละเมาแล้วมาสัตว์บ้านเราดิจอก
สรุปแล้วกระจกไม่แตกนะคะ
คือขวดเบียร์ที่เขากระดกดื่มไป

นำคลิปเข้าไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองกระบี่แล้วนะคะ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับชายชาวต่างชาติคนนี้
คือบางคนคิดว่าตัวเองเป็นแขกบ้านแขกเมืองของประเทศไทย

พอมีข่าวออกไปว่าคนในพื้นที่ไปทำร้ายชาวต่างชาติ

แต่ต้องดูนะว่าชาวต่างชาติเขามาทำอะไรก่อน